แม่บ้านพารวย คุณกัน กันชนกตะมามูล เจ้าของธุรกิจโกคูเดระ ธุรกิจเครื่องประดับของจิ๋วที่นำเอาดินไท
มาปั้นเป็นดีไซน์อาหารหลากหลายช
ชนิด กวาดรายได้ หก หลักในเวลาไม่ถึงปี มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในช่วงสุดท้ายของแม่บ้านพารวยนะคะ
ก็ช่วงนี้นะคะจะชี้ช่องทางให้คุณผู้ชมได้ต่อยอดธุรกิจ

ให้มีพลังในการทำธุรกิจกัน

เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะตัวเธอจิ๋วแค่นี้

โกคูดระจิเวอรี่จิ๋วสุดเก๋นั่นเอง
เมื่อช่วงที่แล้วคุณกันได้สาธิตให้เราได้ดูกันไปแล้วเนอะว่าวิธีการทำทำยังไง
จริงแล้วดูนะดูด้วยตานะ
คิดว่าไม่น่ายากหรอก

ซึ่งคุณแม่มั่นใจมากเลย

ว่าเรื่องต่างเหล่านี้ไม่เป็นปัญหาต่อสกาว

แล้วแม่บ้านแม่เรือนนี่ต้องยกให้สกาว

จริงเหรอถ้างั้นก็ต้องไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวัง

แต่ว่ามันจะยากไหมอะ

ก็เมื่อกี้ดูแม่มองแล้วว่าไม่ยาก

ทำอะไรก็ได้ลูกอะลูกเก่ง

อย่างโดนัทนี่จะมีตัวพิมพ์นะคะ
แล้วพิมพ์อันนี้ไปหาซื้อหรือเราทำขึ้นมาเอง

คือบางอย่างจะทำพิมพ์เองเลยเพราะว่าพิมพ์ไม่
ทัน เออบางทีไม่ทัน

นี้แล้วก็จะใช้เป็นดินตัวดินสีขาว

เราจะต้องไปลงสีตัวเป็นขน
มปังอะค่ะอ๋อให้มันเป็นเหมือนกับว่าโดนัทที่

หลังเออ เออน่า

ค่ะ กาวเก่งมากลูก

ยาวๆ แล้วกดลงไป

เสร็จแล้วก็นำออกมาค่ะ
ทำรอยกัดที่ตัวโดนัทโดยใช้อุปกรณ์กดเข้าไปในวงกลม
ทิ้งไว้หนึ่งคืนจนแห้ง เมื่อโดนัทแห้งเรียบร้อยแล้ว
ก็นำมาทาสีทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ
ตกแต่งหน้าโดนัทให้สวยงามตามความชอบ
ขั้นตอนสุดท้าย ทากาวที่โดนัทและแปะลงบนกิฟที่เตรียมไว้
เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
กาวทำจริงจริงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะแม่ แม่ก็เห็น
เป็นพยานนะคะคุณผู้ชมเป็นพยานอยู่แล้ว
ให้คะแนนหน่อยได้ไหมคะว่าอย่างฝีมือของพี่กาวเนี่ย
เต็มห้าคะแนนได้เท่าไหร่ เออ สัก สามค่ะสามค่ะสามค่ะ
แม่กะจะให้ห้าแล้วกาว ทำไมได้สามเองอะ
เอาไม่เป็นไรรับเสียงปรบมือจากคุณแม่ แต่ก็โอเคถือว่าผ่านเออ
ไม่เพราะว่ากาวอะเวลาทำแล้วอะ ตัวกดให้เป็นพิมพ์ให้มันแน่นเนี่ย
มันสำคัญตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนาะ โอ้ยไม่รู้รายละเอียดแล้วเนาะ
ไปเป็นแรงงานให้กับน้องกันเขาได้แล้วนะเรา
แต่อาจจะได้แค่วันละชิ้นเดียวเนอะอุ้ยถามหน่อยว่าลายไหนเนี่ยที่ตัวเองบอกว่ามัน
ลำบากลำบลทำแล้วยากนานกว่าจะเสร็จ ตอนนี้ก็จะเป็นซูชิอะค่ะ ซูชิแล้วก็ ใช่เพราะว่า ซูชิยาก เออนั่นไง
ตามขนาดเลยเนอะมันก็เลยจะความเล็กความแบบถ้ามันเล็กมันก็จะลำบากมันก็จะยากเวลาปั้นยิ่งเล็กยิ่งลำบาก
ก็ถ้าเยอะมากอย่างเช่นเป็นพันชิ้น
ก็ไม่รับค่ะ

ล่วงหน้าเป็นเดือนขอล่วงหน้าเป็นเดือนนะคะ

อยากได้ของเก๋แบบนี้ง่ายมากเลยนะคะ
ไปร่วมเล่นเกมได้ในเฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานกันได้เลย
ใช่แล้วนะคะรีบไปเล่นนะจ๊ะ
เพราะว่าของชำรวยมีจำนวนจำกัดนะคะคุณผู้ชม
และสุดท้ายนี้ค่ะให้น้องกันเนี่ยนะคะ
ฝากถึงข้อคิดในการทำธุรกิจสำหรับหลายคนที่แบบว่า
กำลังคิดอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
แต่ว่ายังไม่กล้าที่จะลงมือสักทีเนาะยังไงดีคะ
ก็ถ้าคิดจะทำอะไรอย่างกันคิดว่าจะลงมือทำตอนนี้ดีกว่า
เริ่มตอนที่อายุมากขึ้นค่ะ

มันรู้สึกสะเทือนสงสัยนี่มันรัดคอ
ก็แบบว่าถ้าตอนนี้เรายังมีแรงทำอยู่ค่ะ
ก็รีบรีบทำในสิ่งที่เราอยากทำดีกว่าดีกว่าไป
เริ่มคิดที่จะมาทำตอนที่เราอายุมากขึ้น

ก็เห็นไหมว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น

ต้องบอกว่าวันนี้เราได้ข้อคิดดีนะคะ
จากนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรง
ที่สามารถผลิตชิ้นงานได้ด้วยตัวเองอย่างน้องกันนะคะ
เพราะฉะนั้นไอเดียต่างที่วันนี้นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมนั้น
ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ไม่แตกต่าง
ไม่แน่ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคนต่อไปนี่นะคะ

ขอบคุณค่ะน้องการ
ยินดีต้อนรับเศรษฐีคนใหม่นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีไอเดียดีเก๋ธุรกิจที่น่าสนใจแบบนี้นะคะก็

หรือว่าติดตามในไอจีแม่บ้านประจำบานของเรานะคะ

ส่วนคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามาดูไม่ทัน

เข้าไปชมย้อนหลังกันได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวี

วันนี้เราทั้งสามคนขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ